ย้อนกลับไปเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จู่ๆ พบไก่ตายอย่างปริศนานับหมื่นตัว ภายในฟาร์มแห่งหนึ่ง จังหวัดนครสวรรค์
จากนั้นก็เริ่มลุกลามไปหลายจังหวัด
ต่อมา นายสัตวแพทย์จุโรจน์ สศิปริยจันทร์ นักวิชาการจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ซึ่งเป็นคนแรกที่ลงพื้นที่ตรวจโรค ได้เตือนไปยังกรมปศุสัตว์ว่า
ต้องทำลายเพื่อควบคุมการระบาด
เวลาผ่านไปจนเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รัฐบาลขณะนั้นก็เริ่มขยับตัว
วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นายเนวินชิดชอบ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขณะนั้นแถลงว่า
สาเหตุไก่ไทยตายไม่ได้เกิดจากโรคไข้หวัดนก
แต่เกิดจากโรคสองชนิดที่เกี่ยวข้องกับทางเดินหายใจและโรคทางเดินอาหาร
หรือเชื้ออหิวา ซึ่งโรคทั้งสองอยู่ในการควบคุมของทางการแล้ว
ด้านนายยุคลลิ้มแหลมทอง อธิบดีกรมปศุสัตว์ขณะนั้น ได้กล่าวอย่างหนักแน่นว่า
ขอยืนยันไม่มีการแพร่ระบาด รัฐไม่ได้ปิดข่าว
มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทักษิณชินวัตร นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น พูดผ่านรายการวิทยุว่า
มีไก่ตายประมาณหนึ่งล้านห้าแสนตัวเท่านั้น แต่ไม่ใช่ไข้หวัดนก
ขอเรียกร้องให้ทุกคนอย่าพูดเกินเหตุ เพราะจะทำให้การส่งออกได้รับผลกระทบ
เรื่องที่เกิดขึ้นส่งผลให้สมาคมคุ้มครองผู้บริโภคไทยได้ยื่นหนังสือถึงรัฐบาลให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง
ซึ่งสิ่งที่นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบสาม ของไทยได้ทำในเวลานั้น ก็คือ
การกินไก่โชว์สื่อ โดยวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หลังประชุมคณะรัฐมนตรี
ทักษิณพร้อมคณะก็ได้ร่วมรับประทานอาหาร โดยทุกเมนูในจานล้วนทำมาจากไก่
ไก่ไทยปลอดไข้หวัดนก นายกทักษิณพยายามเรียกความมั่นใจกับประชาชน
แต่คล้อยหลังเพียงสองวัน ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ประเสริฐทองเจริญ
คณะแพทย์โรงพยาบาลสิริราชและที่ปรึกษาด้านไวรัสขององค์การอนามัยโลก
ออกมาให้ความเห็นว่า หลังดูผลการตรวจสอบเชื้อโรคระบาดในไก่ในระดับห้องปฏิบัติการแล้ว
ที่สามารถแพร่กระจายสู่คนที่เกี่ยวข้องหรือสัมผัสกับสัตว์ปีกเหล่านี้ได้
แต่เป็นเชื้อไม่รุนแรงมากนักแต่ก็จำเป็นที่จะต้องควบคุมโรค
โดยเฉพาะกลุ่มคนที่เลี้ยงไก่เลี้ยงนก เนื่องจากเป็นกลุ่มเสี่ยงมากที่สุด
ถึงเวลาแล้วที่ต้องเปิดเผยข้อมูลเพื่อช่วยควบคุมโรค
มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในที่สุด รัฐบาลไทยในเวลานั้นก็ยอมรับความจริงว่า
ได้เกิดโรคไข้หวัดนกระบาดในไทยแล้ว
พร้อมกับแต่งตั้งให้นายสมคิดจตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น
เป็นประธานคณะกรรมการพิจารณาแก้ไขวิกฤต
วันเดียวกัน นางสุดารัตน์เกยุราพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขขณะนั้น
ได้ลงนามในประกาศกระทรวงสาธารณสุข ฉบับที่ หนึ่ง ระบุให้
โรคไข้หวัดนกเป็นโรคติดต่อร้ายแรง โดยใช้มาตรการควบคุมในลักษณะเดียวกับโรคซาร์

ศักดิ์พยายามเน้นย้ำบอกกับประชาชน ผลพวงที่เกิดขึ้นหลังรัฐบาลยอมรับว่า ไทยกำลังเผชิญหน้ากับไข้หวัดนก คือหลายประเทศโดยเฉพาะสหภาพยุโรปได้สั่งระงับนำเข้าไก่ไทยทันที ไม่นานนัก องค์การอนามัยโลกก็ได้ส่งผู้เชี่ยวชาญสองคนเข้าตรวจสอบและยังแสดงความกังวลด้วยว่า องค์การอนามัยโลกมีความกังวลที่ไทยปล่อยให้มีการ

สถานการณ์การระบาดของไข้หวัดนกเริ่มดีขึ้นตามลำดับในช่วงเดือนมีนาคม
หลังรัฐบาลใช้นโยบายทำลายไก่ไปทั้งสิ้น ยี่สิบห้าล้านเก้าแสนหนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า ตัว จากทั้งหมด สี่หมื่นสี่สิบสาม ฟาร์ม
มีนาคม รัฐบาลได้เปิดเผยว่า มีผู้ป่วยที่ยืนยันเป็นไข้หวัดนก
จำนวน สิบสอง ราย รักษาหายแล้ว สี่ ราย เสียชีวิต แปด ศพ
พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขณะนั้น
ประกาศว่า ประเทศไทยเป็นพื้นที่ปลอดไข้หวัดนกแล้ว
รองศาสตราจารย์นายแพทย์สัตวแพทย์ดรจิโรสศิปริยจันทร์
ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคสัตว์ปีกของสัตวแพทยสภายืนยันอีกครั้งว่า
รัฐบาลไม่ได้มีเจตนาปกปิด แต่ที่เปิดเผยล่าช้า เพราะต้องใช้เวลาในการพิสูจน์
แต่คนสามารถรับเชื้อเข้าร่างกายจากการสัมผัสสัตว์ป่วย
เช่น สารคัดหลั่งจากสัตว์ อุจจาระ น้ำมูก น้ำตา น้ำลาย ของสัตว์ป่วย
หากรับเชื้อไปแล้วจะมีอาการไข้สูงปวดศีรษะปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออ่อนเพลียมีน้ำมูกไอเจ็บคออาการหนักก็ถึงขั้นเสียชีวิตได้

หมั่นล้างมือบ่อยด้วยน้ำและสบู่
งดกินเนื้อไก่ที่กึ่งสุกกึ่งดิบ
เลือกซื้อไข่ไก่ที่สดใหม่และไม่มีมูลสัตว์ปีกติดไข่
เนื้อไม่ควรมีสีคล้ำ
หากซื้อสัตว์เป็นไม่ควรซื้อสัตว์ปีกที่มีอาการหงอย
หน้าหรือหงอนบวมคล้ำ มีน้ำมูก
ในส่วนตัวเลขสถิติโดยกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรค
สรุปว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พบผู้ติดเชื้อไข้หวัดนก ยี่สิบห้า ราย

โดยหลังจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นต้นมา ก็ไม่พบผู้ป่วยไข้หวัดนกอีกเลยจนถึงปัจจุบัน